ไปที่จังหวัดตรังไปที่อำเภอห้วยยอดกันหน่อย
เกิดพายุลูกเห็บพัดถล่มในพื้นที่
พัดกระหน่ำในรอบสิบปีที่ผ่านมา
แล้วเหตุการณ์นี้นะทำให้ต้นไม้ล้มลง
ล้มเสร็จไปทับเสาไฟเสาไฟไปทับรถยนต์อีกทอดหนึ่งนะคะ
บ้านเรือนก็เสียหายไปหลายหลังเหมือนกัน
แต่ว่าก่อนอื่นพาคุณผู้ชมไปดูนาทีที่พายุลูกเห็บพัดกระหน่ำในพื้นที่กันก่อนค่ะ

นี่เห็นไหมเขาลองให้ดูแล้วก็ตกหนักเหมือนรวมถึงลมกระโชกแรงด้วย
ต้นไม้เนี่ยก็ล้มล้มไปทับเสาไฟเสาไฟหักโค้นไปขวางทางจราจร
ขณะเดียวกันก็มีรถยนต์ของประชาชนหนึ่งคันเนี่ยถูกต้นไม้ทับเสาไฟ
ต้นไม้ด้วยเสาไฟด้วยไปล้มทับอีกทีนึงอะนะคะนี่คันนี้เห็นไหม
เสาไฟทั้งต้นไม้เนี่ยล้มทับรถคันนี้คันเดียวเลยนะคะ
คนขับที่อยู่ในรถก็บาดเจ็บกู้ภัยก็เร่งให้การช่วยเหลือนะคะ
นำส่งโรงพยาบาลห้วยยอดในทันทีขณะที่นายสำคัญอรไทย
นายอำเภอห้วยยอดเขาก็สั่งการให้เจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองเนี่ย
ออกไปช่วยเหลือประชาชนแล้วก็ไปสำรวจความเสียหายในชุมชนสามชุมชนด้วยกัน
ที่อยู่ในเขตเทศบาลตำบลห้วยยอดส่วนการไฟฟ้าส่วนภูมิภาค
สาขาอำเภอห้วยยอดร่วมกับเจ้าหน้าที่เทศบาลตำบลห้วยยอด
ก็นำเลื่อยยนต์ล่ะค่ะนี่นี่นี่เอาเลื่อยยนต์ไป
ลงพื้นที่ไปตัดต้นไม้ขนาดใหญ่ที่ไปล้มขวางถนน
เร่งเปิดการจราจรส่วนการจ่ายกระแสไฟฟ้านั้นค่ะ
การจ่ายกระแสไฟตอนนี้ทำได้เพียง สามสิบเปอร์เซ็นต์ ในพื้นที่เท่านั้นน่ะนะคะ
เพราะว่าต้นไม้ไปล้มทับเสาไฟก็เลยทำให้เสาแล้วก็อุปกรณ์ต่างๆเสียหายไปด้วย
อันนี้เป็นเหตุการณ์หนักสุดในรอบหลายสิบปีของจังหวัดตรังที่เผชิญเลยนะคะ ครับ
เอาละสำรวจตรวจสอบเรื่องของสภาพอากาศกันหน่อยคุณผู้ชมคะ

กรมอุตุนิยมวิทยาออกประกาศพยากรลักษณะอากาศของประเทศไทยวันนี้ค่ะ
ประเทศไทยตอนบนมีอากาศแปรปรวนนะ
โดยมีพายุฝนฟ้าขนองลมกระโชกแรง
แล้วก็ลูกเห็บตกบางพื้นที่เกิดขึ้นระยะแรกในภาคเหนือ
ภาคตะวันออกเฉียงเหนือและภาคกลางก็จะมีฝนตกหนักบางแห่ง
หลังจากนั้นอุณหภูมิจะเริ่มลดลงในภาคตะวันออกเฉียงเหนือก็คือ

ส่วนภาคอื่นนั้นอุณหภูมิก็จะลดลงไปในระยะถัดไป
อันนี้ขอให้ประชาชนบริเวณประเทศไทยตอนบนดูแลรักษาสุขภาพด้วย

แล้วก็ระวังอันตรายจากพายุฝนฟ้าขนองลมกระโชกแรงลูกเห็บตกด้วยนะคะ
รวมถึงฟ้าผ่าด้วยที่อาจจะเกิดขึ้นได้ทุกเมื่อ
ก็ขอให้หลีกเลี่ยงค่ะการอยู่ในที่โล่งแจ้ง
ใต้ต้นไม้ใหญ่แล้วก็ป้ายโฆษณาที่ไม่แข็งแรงนะคะ
ป้องกันเหตุที่ไม่คาดฝันที่อาจจะเกิดขึ้นค่ะ